พาคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ตลาด สามศูนย์สี่ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีครับ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามีกลุ่มผู้ชายรวมกลุ่มกัน
อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วก็มาค้นรถของชาวบ้าน
ซึ่งไปจับจ่ายซื้อของที่ตลาดนี่แหละนะคะ
ทีนี้ชาวบ้านเขากลัวว่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพแอบมาค้นรถเขาหรือเปล่า
เขาก็เลยขอดูบัตรหน่อยแล้วก็ถ่ายคลิปนี้เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วนะคะตำรวจเขามาจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
กลุ่มชายคนนี้นะนะไปที่สถานีตำรวจ
เขารับสารภาพว่าเขาเป็นตำรวจจริงมาสืบราชการลับ
แต่ทีนี้ตำรวจก็บอกว่ามันก็จะต้องคือสืบสวนสอบสวนในทางลึกอีกทีหนึ่ง
สรุปแล้วเป็นตำรวจจริงตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมไปดูช่วงที่เขามีการค้นรถและชาวบ้านเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้ค่ะ
นี่เป็นคลิปนะคะคลิปจริงเหตุการณ์นี้มันมีหลายคลิป
ซึ่งมีทั้งชาวบ้านที่ถ่ายไว้และเป็นคลิปที่ผู้สื่อข่าวในถ่าย
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุในช่วงเย็นแล้วก็ปรากฏตามคลิปนี้ที่เขาบอกว่า
เขาเป็นผู้สื่อข่าวไหนขอดูบัตรหน่อย
อันนี้คือคลิปที่ผู้สื่อข่าวของเราถ่ายเอาไว้

คือเขาระบุแบบนี้บอกมีผู้ชายเข้ามาในพื้นที่
เป็นกลุ่มผู้ชายเข้ามาในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ
เข้ามาขอค้นรถชาวบ้านหลายสิบคันมา
ตั้งแต่ช่วงเช้าในภาพตั้งแต่ยังสว่างอยู่จนมืดเนี่ยนะคะ
จนมีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
กลัวว่าคนที่มาขอค้นเนี่ยจะเป็นตำรวจปลอมจะเป็นมิจฉาชีพ
ชาวบ้านที่ถูกเรียกตรวจค้นเล่าว่า
ชายกลุ่มนี้บอกว่าพวกเขาเป็นตำรวจ
ขอดูบัตรหน่อยชาวบ้านบอกแบบนี้
เขาก็ให้ดูนะแต่เป็นการให้ดูแบบเร็วแบบปุ๊บแบบนี้แบบอ้างตัวเร็ว
ชาวบ้านเขาก็บอกเขาก็มองไม่ทันเหมือนกันนะ
เป็นตำรวจสังกัดอะไรชื่อยศอะไรอะไรบ้างเขาบอกไม่เห็น
มันก็เป็นสิทธิ์นะเป็นสิทธิ์ที่จะขอดูได้
แต่เห็นแว๊บเท่านั้นเองเขาก็ให้ดูแต่ให้ดูแว๊บให้ดูแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ
และไม่บอกด้วยว่ามาขอค้นเนี่ยค้นอะไรบ้าง
ค้นเพื่ออะไรยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายอะไรเขาไม่ได้บอกมีแค่
มีแค่การค้นขอค้นแบบนี้นะคะ
เอาไปฟังเสียงชาวบ้านที่ถูกค้นรถกันค่ะ

มหาโพธิเชิญตัวคนที่อ้างว่า
เป็นตำรวจทั้งสามคนไปโรงพักเอา
ไปสอบถามหน่อยซิคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าปรากฏ
สังกัดตำรวจสันติบาล อ้างว่าได้รับคำสั่งให้มาสืบราชการลับในพื้นที่ ค่ะ
ตำรวจก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะปล่อยทั้งสามคนไป
อย่างไรก็ตามทางตำรวจบอกว่าถ้ามีผู้เสียหายจากคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจกลุ่มนี้
เพิ่มเติมอีกสามารถมาแจ้งความดำเนินคดีได้เพราะตำรวจกลุ่มนี้มีพฤติกรรมที่ค่อนข้างแปลก
สุ่มตรวจค้นรถยนต์ของชาวบ้านซึ่งตำรวจเจ้าของพื้นที่บอกจะทำรายงานเสนอผู้บังคับบัญชาต่อไป
การตรวจค้นบางทีก็จะต้องมีหลักมีเกณฑ์เหมือนกันนะ
ไม่ใช่ไปขอเขาตรวจค้นตรวจใครก็ได้
เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่านะจะเป็นหมูเป็นจ่าไม่รู้แหละเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันก่อน
จะไม่ไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือจะเป็นระดับนายพลก็ไม่รู้แต่ปลอมหรือจริงอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง